เหตุผลที่ผมมั่นใจว่าไม่ผิดนะครับ ผมไม่ได้ขอกำลัง ไม่ได้แจ้ง นะครับ
ผมไม่ได้แจ้ง ว่า ขอกำลัง มาดูแลผม นะครับ แต่ตำรวจ บอกว่า
รู้ว่าจะมีสสแปดท่านไปลงพื้นที่ สอง จะไปจัดเวที สาธารณะ
จำนวนชาวบ้านไม่ต่ำกว่าสองร้อย สาม ผมโดนขู่ทำร้าย ถึงเอาชีวิต
ถ้าไปดูคลิปตำรวจยืนยันว่าทราบ ว่าผมไปวันนั้นมีเวทีที่นั่น
แนวทางปฏิบัติของตำรวจ
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจต้อง มีแผน ระวังเหตุ ป้องกันเหตุ นะครับ
แต่ ผมก็ได้ถามไปแล้วว่ามีใช่ไหม นายตำรวจก็บอกว่ามีแผนเฝ้าระวัง
ทำยังไง เอากำลังรอไว้ที่โรงพัก
ไม่ไม่ได้ออกมา รอเหตุเกิดหรือขอกำลังออกมา
นี่ผมพูดอย่างนี้ชัดเจนผมไม่ได้บอกว่า
ผมไปขอแล้วไม่ได้มานะครับผมไม่ได้ไปก้าวก่าย
การทำงานของเจ้าที่ตำรวจหรือเจ้าเจ้าที่รัฐคนไหนนะครับ
เราไปพิสูจน์ ว่าข้อที่จริงว่าที่เขาร้องเรียนมาเป็นยังไง
เราทำเรื่องของประเทศชาติ เราไม่ได้ไปทำเรื่องส่วนตัว
นะครับสามปัจจัยเนี่ย ไปถามตำรวจท่านไหนก็ได้ว่า
จะต้องทำยังไงแม้แต่ หากว่ามีพ่อค้ายาเสพติด
มีโจรเข้ามาหรือจะมีการ เอ่อปล้นจี้
ถ้าตำรวจรู้จะต้องทำไงต้องทำแผน
ไม่ต้องเป็นว่าจะไม่ต้องมีเวทีสาธารณะ ชาวบ้านจำนวนเท่านี้
ไม่มีคำพูดใดว่า ผมขอและไม่ได้มา
ไม่มีหลักฐานใดว่าผมไปก้าวไก่ นะครับ
ผมได้แต่ถามว่ามีแผนไหมว่าสามปัจจัยสามปัจจัยนี้
นะครับตำรวจก็รับแล้วว่ามีนะครับ แต่ ในกรณีคำพูดที่อยู่ในคลิปอะค่ะทั้งเรื่องของบอกว่าถึงความเหมาะสมการบริหารรู้เรื่องไหมหรือว่า หลังจากที่ ขอบคุณครับ

มันเป็นลักษณะของการที่ถูกแปลความว่ามันเป็นการข่มขู่แล้วก็ไป ก้าวก่าย ไม่ใช่ครับ คำถามเพราะว่าผมเป็นอดีตประธานกตล.
ผมรู้ว่าควรจะทำอะไร ใช่ไหมคำถามมันผิดตรงไหนครับ
ไม่ใช่คำสั่งนะครับคำถาม ถามว่าทำมีแผนไหม
อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยจะทำอะไรยังไง
นี่คือคำถาม ไม่ใช่คำสั่ง นะครับ
ทำแผนใหม่ ก็ไม่เป็นไรนี่ก็ก็มีโอกาสใหม่ก็ทำ
เขาบอกว่าเขาขอโอกาสใหม่ที่จะทำแผน ใหม่
ในเมื่อรู้ว่าจะมีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมา ไม่เห็นมีอะไรนะครับ
ผมไม่ได้ก้าวก่ายไม่ได้ข่มขู่เสียงผมดังมีคำไหนไหมครับ
หนึ่งผมข่มขู่สอง ผมพูดคำหยาบคายดูหมิ่นศักดิ์ศรีไทย นะครับ
ไปดูได้นะครับและคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมปล่อยเอง
ไม่ใช่ใครปล่อยผมเช็คแล้วว่าไม่มันไม่มีเรื่องที่จะ
ทำอะไรที่ผิดกฎหมาย นะครับ เราไปโดยสุจริตใจ
เราไปรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับ แต่
แผนการเตรียมรับของเขาที่อย่างที่ผมบอกว่า
เอากำลังไว้ที่ โรงพัก อีกส่วนหนึ่งก็มากินกาแฟที่
สำนักงานขายที่มีข้อพิพาท ที่ดินแปลงนี้อยู่
คือเรื่องนั้นเนี่ยมันเป็นคำ เสียงผมดังปกติ

และถามว่า ผมใช้วาจาไม่สุภาพตรงไหน นะครับ
ในเมื่อวานผมก็ให้ขอโทษประชาชนแล้วว่า
ถ้าเสียงผมดังผมก็ขอโทษนะครับ
ท่านจะบอกว่า ผมทำอะไรผิด
ผมบอกว่าเสียงผมดังผมขอโทษนะครับ
ถ้าบอกว่าการทำงานให้ประเทศชาติ
ซึ่งตรงนั้นมีผู้มีอิทธิพลเสียงดังเนี่ยและผิด

หลายฝ่ายออกมา คุยในพรรคก็อย่างนี้ก็
ในเมื่อต่อไปนี้เราจะลดลดโทนเสียงลง
เป้าหมายทำงานเพื่อประเทศชาติเนี่ยเขาเห็นด้วย
แต่เรื่องของน้ำเสียงเสียงดัง
ขอให้ปรับเปลี่ยนนะครับ
เป้าหมายใช่ใช่แต่ การนำเสนอไม่ใช่ก็เปลี่ยนเรื่อง แก้ไข
เรื่องการนำเสนอ โดนหลายฝ่ายโจมตีอย่างนี้จะยุติการเดินหน้าเรื่องนี้
โครงการนี้ไหม เรื่องนี้ โครงการนี้ ผมไม่ถอย นะครับ
ผมไม่ถอย นะครับแต่การนำเสนอหรือการต่อสู้เนี่ยผมจะให้
นุ่มนวลขึ้น และก็มันมีกฎหมายเราใช้บังคับใช้กฎหมาย ติดตาม
ของ ผลการ กรรมการของที่ท่านผู้ว่าได้แต่งตั้งอีกสามสิบ
วันจะไปไปไปดูผลที่ท่านผู้ว่าตั้งกรรมการไว้นะครับ ส่วนของ
ถ้ามีแปลงอื่น ไม่ใช่แปลงนี้ ก็ถ้ามีเหตุสงสัยก็ผมก็ยังทำงาน
ต่อเพื่อประเทศชาติ วันนี้ผมเป็นผู้แทนราษฎร นะครับอ่า
วันไหนผมได้ทำหน้าที่เป็นผู้แทนที่ราษฎรที่ดี ปกป้อง
ผลประโยชน์ของชาติ ผมก็จะทำไม่เป็นผมก็ทำผมและผมทำมา
ก่อนแล้วด้วยครับ เห็นสสในพื้นที่เขาบอกว่าคุณ
ศิระนี่ข้ามหน้า คือนโยบาย วันนี้ผมทำเรื่องส่วนตัวที่ท่าน
บอกว่า ไม่ใช่เรื่องของพรรคผมทำเป็นฐานะส่วนตัว
ไม่ใช่ไปทำในนามพรรคนะครับ หากตรงไหน คิดว่าเราเข้าไปได้
เราก็จะเข้านะครับเราทำในฐานะส่วนตัวครับ

ประโยชน์ของประเทศชาติไม่มีแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น
ระเบียบของพรรค หรืออะไรที่มันต้องมากีดกันเรา
เป็นเจ้าของพื้นที่ไหมคะ เมื่อวานเข้าใจแล้ว คุยกันแล้วหลังจากที่
ทราบแล้วใช่ไหมครับว่ามีที่ดินแปลงนี้

จะทำยังไงต่อ จะร่วมมือกับผม หรือ จะทำจะช่วยผม หรือแนะนำ ก็บอกผมมา
นะครับ ควรจะมาช่วยกันหรือไม่ก็แล้วแต่ท่านพิจารณา

อะไรที่ไม่มีคำว่าหนีความจริงไปได้
ถูกก็คือถูก ผิดก็คือผิด
นะผมยอม การชี้แจงนี่เราพร้อมไหมคะ ก็ผมชี้แจงอย่างนี้ผมไม่มีไม่มีไม่มีเทคนิคอะไรเลยนะเราปฏิบัติอะไรเราเราทำยังไงไม่เห็นมีเรื่องของเทคนิค ในการชี้แจงเลย
ในเมื่อเราบอกว่าเราไม่ได้สั่งไม่ไปไม่ได้ไปก้าวก่ายนะครับ ปกติไหมว่าไปถามได้เลยว่า ถ้ามีเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ คนเข้ามาไม่ปกติ ตำรวจต้องมีแผนอะไรไหม
ผมอยู่เขตหลักสี่ มีคนมายื่นหนังสือที่ ศูนย์ราชการใดๆแค่สองคนเนี่ย ตำรวจต้องมาทำแผนแล้วมามามามีแผนป้องกันเหตุแล้วไปถามใครก็ได้ นะครับ
เป็นปกติ และเขายอมรับว่าเขามีแผนแล้ว นะครับตำรวจในคลิปเรายอมรับว่าเขามีแผนแล้วนะครับแต่แผนเขา อยู่ที่โรงพักผมก็ไม่ตอบว่าอะไร ไม่ไม่เห็นมีอะไรเลยไม่ได้บอกเฮ้ย มีแผนแล้วก็ต้องเปลี่ยนแผนนะไม่ใช่ผมไม่ได้บอกว่าเขาต้องเปลี่ยนแผนไม่ได้ก้าวก่ายอะไรเลยแผนเขาคือแผนเขา แผนเขาจะถูก หรือไม่หรือจะเป็นประโยชน์ สูงสุดหรือไม่
เขา ไม่เกี่ยวกับผมผมไม่ได้ไปสั่งการ ในคลิปเห็นชัดเจนนะครับ